วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

เฮฮาสตาร์บักบักบัก

พายไก่กับเจดม
ปะทะกับอีกทีมที่มีตัวแม่แห่งวงการดีเจ
ฮัลโหลฮัลโหล
ที่มาพร้อมกับลูกทีมที่หน้าตาดีมีเสน่ห์
ยั่วยวนคุณมิกและคุณสกา
ขึ้นมาครับขึ้น

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วโอเค

พร้อมทุกหน้าจอทีวีบ้านคุณ
พุธนี้สี่ทุ่ม
สะเทือนทุกบ้านไทยรัฐทีวี